มาดูเรื่องราวที่เอ๊ะสรุปว่าจะเกี่ยวข้องกับ
วย สามสิบ ล้านไหมหรือไม่เกี่ยว นายอัจฉริยะ กับดรโต้ง แล้วก็ทนายสุกิจ อะไรฮะ ครับ อ๋อเออ เออยังไงฮะ
เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยคุณ ทนายตั้มเนี่ย ชวนทนายอัจฉริยะ นะฮะ
อันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้
ดรโต้งหรือว่านายเทิดศักดิ์นี่เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ
ด้วยการโฆษณาขณะที่นายอัจฉริยะก็บอกว่าไม่กังวลนะ
กับการถูกแจ้งความครั้งนี้มองว่าเป็นเรื่องที่มันไม่มีสาระ
มันไร้สาระซึ่งก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะก็ถูกทนายสุกิจแจ้งความเหมือนกันนะ
ตอนนี้คู่ชกของทนายอาชียะมีหลายคน
คนแล้วที่เห็นคือดรโต้งกับดรสุกิตนะฮะ
ซึ่งดรโต้งเนี่ยนะคะนายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาเดินทางไปที่สพเมืองเชียงใหม่
แจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมในความผิด
หมินประมาทด้วยการโฆษณาและแจ้งความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
รวมถึงการแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา พร้อมให้ตำรวจสืบสวนหาผู้กระทำความผิด
เทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา แล้วไปวิพากษ์วิจารณ์กล่าวหาผู้อื่นจนได้รับความเสียหาย
นอกจากนี้ดรโต้งบอกว่าจะยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมด้วย
ซึ่งดรโต้งเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย
น่าจะมาจากคดีหวย สามสิบ ล้าน ส่วนตัวยอมรับว่าก็ได้เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์คดีนี้เหมือนกันนะ
หนึ่งเท่านั้นไม่ได้เจตนาจะเข้าไปสร้างความขัดแย้งกับใคร
แต่กลับถูกนายอัจฉริยะแจ้งความดำเนินคดีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ที่ผ่านมาได้ยุติการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ไปนานแล้ว
และมองว่าสารเท่านั้นที่จะตัดสินคดีนี้ได้ค่ะ
คือ

เรื่องของการเขียนข่าว

ทั้งสัมภาษณ์ครูปีชาแล้วก็สัมภาษณ์ ทาง เจ๊บ้าบิน
นะครับแล้วก็ไปร้องที่ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ซึ่งผมก็มายืนยันว่าข่าวที่ผ่านมาผมก็ยืนยันว่าข่าวที่ผมนำเสนอเป็นข่าวปกติ
ที่เขาให้สัมภาษณ์แล้วก็เอาคลิปเสียง
คลิปวิดีโอที่เขาให้สัมภาษณ์ในทิศทางเดียวกันกับสื่ออื่น
รวมทั้งบทสัมภาษณ์ที่ถอดเทปแล้วเนี่ยมายืนยันกับพนักงานสอบสวนว่า
ผมถูกกลั่นแกล้งให้รับโทษทางอาญานะครับแล้วก็มีการหมิ่นประมาทผม
ก็เลยมาแจ้งความไว้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่มาแจ้ง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมีการปลอมเฟซบุ๊กผม
นะครับแล้วก็มีการหมิ่นประมาทผมใน YouTube แล้วก็ใน ในเพจต่างๆ
นะครับแล้วก็ปลอม Facebook ไม่พอก็เอาชื่อปลอมเนี่ยไปโจมตี
เพจอาจารย์ของอาจารย์เดชา นะครับซึ่งอาจารย์เดชามาบอก
ผมก็เพิ่งรู้แล้วก็บอกอาจารย์เดชาอาจารย์เดชาก็โดนเหมือนกัน
ซึ่งก็ทราบว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันที่กระทำการนี้
ทางอาจารย์เดชาทั้งผมเนี่ยก็โดนเหมือนกัน
ด้านในอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
หลังจากที่รู้ข่าวว่าดรโต้งเข้ามาแจ้งความกับตัวเอง
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าหากดรโต้งจะแจ้งความเอาผิดกับเขาเนี่ย
ข้อหาอะไรก็ให้ดำเนินการให้เต็มที่
เพราะเขาไม่ได้กังวลใจแต่อย่างใดเลยค่ะ ผมไม่ได้กังวลหรอกเพราะว่า
สักฉบับเลย ส่วนเรื่องเทิดศักดิ์อย่างที่ผมเรียนให้ทราบอะ ว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระแล้วก็ไม่ใช่ไม่เราไม่เคยไม่เคยให้ค่ากับ
ปทแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้ผมถือว่าผมเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ
ก็ปฏิบัติตาม กฎหมายดังนั้นไม่ได้วิตกกังวลใดทั้งสิ้น

หลังจากนี้นายอัจฉริยะบอกจะรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
ส่งให้พนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความดำเนินคดี
กับนายเทิดศักดิ์เพิ่มเติมอีกเช่นเดียวกัน
แต่ไม่ขอเปิดเผยนะว่าเป็นข้อหาอะไร
ขอรวบรวมข้อมูลก่อนนิดนึงค่ะ